ครอบครัวหันศาครอบครัวนี้กันก่อนเลย
สำหรับแจงปุณสาภรรยาคนสวยของคุณแจ๊ด

ก่อนหน้านี้อายุครบ๓๓ปีของคุณแจ๊ด
คุณแจงนี่แหละนะคะเป็นตัวนำในการสร้างเซอร์ไพรส์
ทำเอาคุณสามีเนี่ยถึงกับยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวคุณ
คือต้องบอกว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างนะแล้วก็เป็นครอบครัวที่ดูน่ารักอบอุ่นเหลือเกินนะคะ ล่าสุดนะคะทั้งคู่มาร่วมงานอีเวนต์ด้วยกันก็เลยเผยถึงโมเมนต์พิเศษในวันนั้นโดยตลกชื่อดังยอมรับว่ารู้สึกประทับใจที่ภรรยาจัด
วันเกิดด้วยการรวมคนที่รักทั้งพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการตลกมาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
เป็นความรู้สึกที่น่าจดจำและเทียบไม่ได้กับสิ่งของราคาแพงนะคะ
ส่วนภาพที่น้องแตงไทยลูกสาววัยสองขวบครึ่ง

ก็ยอมรับว่าถึงกับน้ำตาคลอเลยนะคุณ
แล้วก็เชื่อว่าใครที่เคยได้สัมผัสกับโมเมนต์แบบนี้น่าจะเข้าใจดี
เป็นความสุขที่ไม่มีอะไรจะทดแทนได้เลยล่ะค่ะ
คือต้องบอกว่าสำหรับแจ๊ดเนี่ยนะคะคุณเป็นนักแสดงตลกที่หลายคนชื่นชอบ
และหลายคนเนี่ยก็ติดตามคุณแจ๊ดคุณแจงรวมไปถึงน้องแตงไทยด้วย

อย่างไรพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงพร้อมกันหน่อยเร็ว
ไม่มีเลยค่ะปีนี้ไม่มีของขวัญเพราะว่า เหมือนเหมือนจริงแล้วบอกว่าปีนี้เราจะไม่จัดงาน
เพราะเหมือนมาพอมันโตขึ้นเราก็จัดแต่ในแบบเดิมอะไรอย่างนี้
เราได้แบบตามแบบพวกพี่ที่รักพวกนครพี่บอลพี่ตั๊กแบบพี่ที่สนิทกันมากจริงพี่ฟี่พี่บ๊อบบี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วกว่าเราจะนัดได้คือแค่นั้นมัน happy แล้วอะจันคิดว่าของขวัญก็ไม่สำคัญแล้วเพราะทุกตอนนี้มันมันก็มีเกือบเกือบทุกอย่างแล้วเราก็เลยไม่ไม่ได้แบบไปตั้งค่ากับสิ่งของขนาดนั้นตั้งค่ากับความรู้สึกมากกว่า